ช่วงนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมมาติดตามประเด็นการเมืองกันบ้างค่ะ
ขณะที่ตอนนี้สังคมก็กำลังมองหาว่า
ข้อบกพร่องอะไรที่ทำให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีต
ยกรัฐมนตรีนั้นหลบหนีไปได้เนี่ยนะคะ
ตอนนี้ก็มีการวิเคราะห์ถึงเรื่องของคำพูด
โดยเฉพาะพี่ชายอย่างนายทักษิณชินวัฒ
ที่มีการทวิตแล้วก็ยกเอาปรัชญาของชาวฝรั่งเศสมา
ก็นำมาวิเคราะห์กันด้วยเช่นกันนะคะ
ว่าที่โพสต์แบบนี้ส่งนัยยะสำคัญอะไรหรือไม่

เมืองวันนี้จะมองความเคลื่อนไหวเหล่านี้อย่างไร

เดือนสิงหาคมที่เพิ่งผ่านพ้นไปนะคะ
ถือว่าเป็นเดือนแห่งคดีความทางการเมือง

คำพิพากษาของศาลทิ้งบทเรียน

ครับเรียกว่าเดือนสิงหาคมทั้งเดือนเนี่ย
เป็นเดือน เดือนแห่งคำพิพากษาเลย ต้นเดือนเลย

นะครับ อดีตนายกสมชาย นายก สมชาย ค่ะ

แล้วก็อดีตผบชนสุชาติ
เผือกแก้ว ยกฟ้อง ค่ะ

เป็นสารสุดท้ายบ้าง
เป็นสารที่จะต้องต่อสู้กันต่อไปบ้าง ค่ะ
จะเป็นศาลของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองกับศาลทุจริตและประพฤติมิชอบค่ะ
สิ่งที่ผมอยากจะ เปิดมาเป็นประเด็นเลยก็คือว่า
ข่าวที่นำเสนอกันเนี่ย ก็ส่วนใหญ่ก็จะไปสนใจโทษที่นักการเมืองได้รับ
ผมมองไปถึงข้าราชการประจำนะครับ ซึ่งเป็นผู้ปฏิบัติเยอะเลยนะฮะหลายสิบคนค่ะ
แล้วก็โทษไม่ใช่ธรรมดาครับมันจะเป็นอุทาหรณ์ให้เข็ดหลาบอะไรกันหรือไม่ก็ไม่รู้ละ
คือผู้สั่งการด้วยวาจาเนี่ย นะฮะ ก็ลอยตัว ยังลอยตัวอยู่เยอะค่ะ อืม
แต่ผู้ที่ปฏิบัติแล้วก็มีเอกสารมันเป็นหลักฐานที่มัดดิ้นไม่หลุด
แน่นอนขณะทำมันสมประโยชน์กัน

ก็ดูกันต่อไปยาวนะครับ
ผมว่าการตัดสินทางกฎหมายยังไงยังไงเนี่ย

เพราะว่ามันสะสมหมักหมมมา

บางคดีเจ็ดปีแปดปีบาง คดีถึงสิบปีอืม
คราวนี้ก็ ฝุ่นตลบ

คุณบุญทรงก็รู้กันอยู่แล้ว

คุณยิ่งรักนี่ยังต้องรอวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน
ค่ะ นะฮะ

ว่าไปทางนู้นทางนี้

ที่ ไม่ได้หยุดได้หย่อนคำถามแรงขึ้นตามลำดับก็คือ ค่ะ

กลุ่มอำนาจเบ็ดเสร็จอยู่ และก็ตามติดมาตลอด
ยิ่งคสชปัดลูกกบเกลื่อน

ก็นี้ที่พยายามกลบเกลื่อนไปเนี่ย

ปัญหาประเทศเรายังมีอีกเยอะ

ผมก็ได้ยินมาเหมือนกันนะครับ ว่าพยายามกลบเกลื่อนอย่างนี้เนี่ย
มันแบบกูพูดไม่ได้หรือเปล่า ยิ่งสงสัยกันไปใหญ่
ประโยคกูพูดไม่ได้ก็รู้อยู่แล้ว ว่ามันสอนนัยยะยังไงของ คุณบุญส่ง อ่าฮะ ค่ะ
ไปไปมามาเนี่ย คุณทักษิณสองปีก็โผล่ออกมา
อันนี้ผมมองว่า ก็เป็นเป็นเชิงนะเป็นชั้นเชิง
แต่ว่าก็ไม่ได้มีอะไรชัดเจนอ้างวาถะของนักปราศฝรั่งเศส
เกี่ยวกับเรื่องกระบวนการยุติธรรมไทย
ซึ่งเขาก็ไม่ยอมรับมาเรื่อยแต่อะไรซึ่ง
เราจะต้องพึ่งอะไรที่ตัดสินเข้าข้าง ไม่ใช่เข้าข้าง
โทษครับตัดสินแล้วไม่เป็นผลเสียเป็นประโยชน์เขาก็ยอมรับ นะครับ
มองเตสกิเยอร์ ครับ
อันแรกก็คือมองไปในในด้านของว่า
คุณทักษิณยอมให้น้องเนี่ยติดคุก

เพราะตัวเองอยู่นอกคุกแล้วตัวเองใช้น้อง
ถ้าน้องติดคุกจะมองหน้าชาวโลกได้ยังไง

ผมมองว่าอาจจะเป็นในเรื่องของ
เพิ่มน้ำหนักหรือหาน้ำหนักให้การลี้ภัยทางการเมือง

ว่าช่องทางกระบวนการยุติธรรม เบื้องต้น ครับ ครับ

รัฐบาลประเทศเราก็เป็นรัฐบาลที่

อีกทางหนึ่งอีกเหลี่ยมหนึ่งก็คือ
กบเกลื่อนได้บ้างหรือไม่

ว่าไอ้ที่ว่าเกี้ยเสียกับคอสชเนี่ย
พอออกมาอย่างนี้เนี่ย

พวกมวลชนของเขานะครับ

แต่ลืมไปหรือเปล่าครับมันมีอีกเหลี่ยมหนึ่ง
คนที่กลัวฝันร้ายในการต่อสู้ของทักษิณมาเนี่ย

เขาก็อาจจะเอ้านี่จะเอาเองแล้วเหรอพายุลูกใหม่แล้วเหรอ
คนพวกนี้นะครับไม่ใช่น้อย

จำเป็นต้องพึ่งบริการคสชต่อไป

ประสบการณ์ที่ผ่านมา ค่ะ

คนที่สู้ไม่ถอยนะครับ
แล้วเป็นคนที่ไม่ได้ยอมอะไรง่าย
ผมคิดตื้นๆสั้นๆว่าสู้ นะครับ ค่ะ
จะสู้แล้วแต่ว่าจะมีเหลี่ยมคูทางการเมือง
มีเกี้ยเสียใต้โต๊ะมีการเจรจาหรือไม่นั่นเป็นส่วนประกอบนะครับ
แต่ก็คิดว่าเขาคงสู้นะครับ
แล้วก็สู้ไปก็จ่ายไปไม่รู้ว่าจะสู้ได้อีกนานเท่าไหร่นะครับค่ะ
เพราะว่า ทุกครั้งก็เริ่มเห็นกันแล้วว่า
ที่ผ่านมาเนี่ย ประเทศไทยเราบอบช้ำไปขนาดไหน
จากตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเป็นต้นมา ยี่สิบ ปีมาเนี้ย
มันเริ่มพัฒนาการการเมืองยุคใหม่ประเภท
เกิดอะไรเรื่องอะไรใหม่ๆขึ้นเยอะ

การทุจริตเชิงนโยบายการออกนโยบายหาผลประโยชน์
แล้วก็การเมืองแบบนอมินี
มีหลายรูปแบบให้เห็นกันครบถ้วนเลยในประเทศไทยเราเนี่ยนะครับ
เพราะฉะนั้น สิ่งที่ ผู้กุมอำนาจรัฐปัจจุบันคือ

ซึ่งเตรียมการจะก้าวไปสู่การเลือกตั้งหลัง
พระราชพิธีสำคัญในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ยนะครับ
ก็คงจะต้องคิดหนักเหมือนกันนะครับว่า
ถึงเวลาขนาดไหนที่จะที่จะพอดีกับการเลือกตั้ง
เพราะว่ามีกลุ่มการเมือง หรือคนในทางการเมือง
เชื่อมั่นฝังหัวอยู่เสมอว่าเลือกทีไรเขาต้องมา ค่ะ
ซึ่ง มัน มันไม่แน่นอนหรอกครับ สิ่งเหล่านี้ถ้าหากว่า
คิดไปหาทางการแก้ไขการป้องกันรัฐมนุนใหม่ที่ออกมา
ก็ยาก ที่จะ การหวนคืนสู่อำนาจ
โดยลึกๆแล้วเนี่ยผมออกจะเห็นใจคุณยิ่งลักษณ์นะครับค่ะ
คุณยิ่งรักเนี่ย ถ้าคิดให้เดือเหมือนเป็นเหยื่อ
เป็นเหยื่อของตระกูลเป็นเหยื่อของอำนาจเป็นเหยื่อ ของ พี่ชาย อืม
บอกว่าต่อสู้กับ เพื่อให้ได้มาซึ่งประชาธิปไตยนะ นะครับ
โดยลักษณะของเธอนี่ไม่ใช่คนที่จะเกิดมาเพื่อการเมืองในตอนแรกนะครับ
แต่จำใจเพื่อเพื่อญาติเพื่อพี่ได้เสียสละตัวเองค่อนข้างมากมายนะครับ
แล้วมันก็เหมือนกับตกกระไดพลอยโจร ลงไปในบ่อน้ำครำแล้วมันก็ต้องเปรอะเปื้อน
เมื่อเปลือเปื้อนก็ต้องเอาตัวดิ้นลนเอาตัวให้พ้นนะฮะ
ยายามทำหลายๆสิ่ง ที่เป็นที่ถูกใจคนนะครับ
แต่ว่าโดยบริบทของ การเมืองที่มีการบงการอยู่เบื้องหลังเนี่ย
ทำให้เธอไม่เป็นตัวของตัวเอง เธอจึงประสบชะตากรรมอย่างนี้นะครับ
ฉะนั้นช่วงที่เหลืออีกสามอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับ
ขอเชิญติดตามเหตุการณ์ ที่จะแปลกที่จะใหม่
ที่จะ มีอะไรออก มานะ มันจะมีอะไรออกมา แปลกๆ ใช่ไหมคะ?
เหมือนกับคนว่า ผมก็พูดนะเป็นอย่างสิ่งที่เป็นไปไม่ได้นะอา
โอกาสหนึ่งในล้านที่จะเกิดขึ้นคือ

หนึ่งในล้านนะครับผมฝากไว้ อะเอาได้ลุ้น
ค่ะณตอนนี้ค่ะก็ยังมีสื่อมวลชนอะไรพวกนี้
พยายามแคะคุยเส้นทางออกไปทางไหนนะยังไง
ใช่ มันก็เป็นเรื่องที่จะต้อง อะไรให้ความสำคัญพอสมควร
เพราะว่ามันเป็นคดีคดีใหญ่ แล้วก็ ทุกครั้งที่ผ่านมาเนี่ย
โดยเฉพาะรัฐบาลคสชจะประกาศ
จะเอาจริงเอาจังเรื่องทุจริตอะไรเนี่ย
แล้วมันก็มาเกิดเหตุอย่างนี้ขึ้นมามันก็ มันก็น่าสงสัย
หนึ่งก็ มีคำถามว่าคสช รู้รู้ด้วยหรือเปล่า
สองก็หายไปได้ยังไงนะโอ้มันเป็นเรื่องที่
ตอนนี้เขาก็พยายามที่จะไม่พูดแล้วนะฝ่ายความมั่นคง
ก็นี่ไง มันก็ทำให้คนสงสัยมากขึ้น
จริงแล้วเนี่ย ในฐานะรัฐบาลที่มันมีองค์กรในการตรวจสอบ
ดูแลเนี่ยเรื่องอย่างนี้มันควรจะบอกสังคมได้

ต้องบอกว่าไปทางไหนเส้นทางอย่างไร

นะ มันทางออกมันเยอะน่ะ ชายแดน เรา โอ้ ย

เพียงแต่ว่าที่พยายามที่จะกลบเกลื่อนกันเนี่ย
มันกบเกลื่อนเรื่องอะไรกันแน่
กบเกลือนเพราะว่า ถูกข้อคอรหาว่า
สมรู้ร่วมคิดกันสมคบคิดอะไรอย่างนี้
ฉะนั้นเนี่ยทางที่ดีที่สุดก็คือพยายาม
หาข้อเท็จจริงมาเพื่อให้สาธารณะได้รับรู้แล้วก็
มันก็ได้จบไป โอเคด้านหนึ่งคุณอาจจะ เกลียดเสียกัน ค่ะ
แล้วว่าสังคมเข้าใจนะประเด็น นี้ อืม

เพราะว่าหนึ่งอย่างน้อยก็ไอ้คนที่ไม่ชอบ

การเมืองจะดีตลาดหุ้นพุ่งพวด
แต่ว่าถ้ามันไม่มีข้อเท็จจริง

คสชก็เสียทั้งขึ้นทั้งร่อง
คุณบริหารประเทศมาสามปี
กับการดูแลคนคนหนึ่งไม่ได้
มันก็น่า น่าอะไร น่าที่จะสังคมก็เย้ยหยันเราได้
ทีนี้เรามาเอาประเด็นอื่นบ้างดีกว่า
หอข้างแคล่หมดไปแล้ว

มันก็ออกมาแล้วครับ คุณทักษิณ

เพราะว่าการพยายามที่จะใช้กระบวนการยุติธรรมมา

เพราะปกติ ทักษิณจะต้องพูดแรงอันนี้
ในเมื่อน้องเนี่ยโอ้น้องน้องเขาเจ็บปวดมาก เออแต่ก็สงสัยเอ๊ะนี่ยกทฤษฎีมา อ้างนะ แล้วก็ ค่ะ อา อะฮะ
ปกติคนอย่างทักษิณต้องพูดแรงกว่านี้
ปักจัด พูดง่ายๆนะ แล้วก็ นี่เอาคล้ายๆเป็นทฤษฎีรวม ค่ะ อ่า
คือคือไม่ไม่ได้ ไม่ได้ว่า ไม่ว่าประยุทธ์ไม่ว่าคสชอะไรเนี่ย ไม่ได้ว่าโดยตรง
อันนี้ก็มีนัยยะอันหนึ่งที่เราต้องมองได้ว่าค่ะ
จะตีเบาๆกันหรือเปล่านะแต่แต่
แต่ ประเด็นที่สองก็ที่ที่เขาจะได้ก็คือแบบมวลชนเขาเนี่ย
โอ้ยลูกพี่ยังอยู่ มีใจฮึกเหิมขึ้นมา
พรรคเพื่อไทยเนี่ยวันนี้กำลังล่อแร่หมายถึงว่า
สับสนเลยไม่รู้จะเอาไงนะ
ก็มีน้ำดูมีน้ำมีนวลขึ้น
เนี่ยอย่าเพิ่งดูทีวีเนี่ย อะไร

ไม่พูดเงียบหมด ผมไม่อยากแสดงความคิดเห็น

ก็ล่อคอสช เละเทะไปแล้ว อือฮึ
กลัวสารหรือเปล่า กลัวสารหรือเปล่า กลัวกลัวถ้าพูดออกไปกลัว จะไปล้ำศาลหรือเปล่า อะไรนะ เก็บอาการมากกว่า
เพราะว่าพูดมากมันก็ไม่ดี
แล้วประเด็นที่สองเนี่ยคือมวลชนจำนวนมากเนี่ย เฉพาะพวกเสื้อแดงเนี่ยโอ้โหวันนี้ คือตั้งหลักได้เออว่านายสงสัยจะเอานะ
แต่ว่านี่เป็นเขาก็ช็อกหลังจากช็อกแรกก็มาช็อกสอง แต่นี่ก็ต้องลุ้นว่า ต่อไปนี่มันจะเป็นยังไง อืม
หลังจากวันนี้ไปถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ย ว่านายเขาจะ ส่งอะไรมาอีกหรือเปล่า นะ ค่ะ อืม แต่คำพูดของนายกน่าสนใจคนไทยด้วยกันนะ อืม ครับ นี่สิครับ ก็โดยหลักการนะถูก ถูกต้องแล้วเราจะ ไปไล่ไปต้อนกันในถึงก็จะเอาเป็นเอาตายกันตัว ค่ะ
เทศแตกกันเหรอ ใช่ไหมฮะมันก็เลื้อรังมามากแล้ว ผมก็ตีความเป็นนัยยะอย่างนี้นะ เออมองข้ามไปเถอะก้าวข้ามไปเราไปทำ อะไรกันอืม ค่ะ ค่ะ อืม
ให้มันดีต่ออนาคตประเทศเดินหน้าประเทศกันไปดีกว่า

คำพูดนายก จะมองว่า ค่ะ
ผมจำเป็นต้องทำอะไรที่ผมบอกไม่ได้นะ

มันก็เลยสงสัยกันทั่วประเทศอยู่นี่

มั่นคงของกระบวนการยุติธรรม

แล้วเราจะเอาอะไรเนี่ยมาเป็นหลัก

แล้วตัดสินกันแล้วเป็นที่ยอมรับกัน

นะฮะหรือว่าจะกลับไปตัดสินกันแบบเดิมๆอีก

กำลังจะก่อตัวขึ้นหรือเปล่า

เพิ่มแรงขึ้นมาอีกไหม นะฮะ

แรงขึ้นกว่าเดิมผลลัพธ์มันจะออกมาไง
อันนี้มันก็อาจจะมองในแง่ลบไปหน่อย ค่ะ

ก็คือขาดหอกข้างแคร่ไปละ
ไม่มีปลอดหอข้างแคบไปแล้ว

ไม่ต้องพะวงว่ามันจะไปเกยตื้นอะไร

อันนี้คือสิ่งสิ่งที่จะต้องตามกันต่อไป

ส่วนใหญ่รัฐบาลจะอยู่ได้หรือไม่ได้
บางทีไม่ใช่ฝ่ายตรงข้ามนะตัวเอง

รัฐบาลจะล้มคว่ำเนี่ย

ก็คือ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการกระทำใดๆที่มันบาดหัวใจคน นะครับ อืม
เหิมเกริมว่ามีอำนาจ แล้วก็ทำลงไปโดยไม่ฟังเสียงทักท้วงของใคร
ฉันใดกับฉันนั้นรัฐบาลนี้ก็มีอำนาจเต็มที่ นะครับ
แต่การบริหารราชการแผ่นดินเนี่ย ก็ช่วยๆกันสอดส่องดูแลนะครับ
คนไทยทนไม่ได้ที่เห็นว่าเหมือนเราเป็นคนหน้าโง่
เข้ามาปกครองแล้วจะมาสูบเลือดสูบเนื้อมาทำมาหากินมาหาประโยชน์
สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นหน้าที่ของทุกๆคนนะ ที่ต้องสอดส่องดูแลต้องช่วยกัน
แล้วก็องค์กรที่เป็น ผู้ทำหน้าที่เหล่านี้เช่นปปชหรืออะไรต้องทำตัวเป็นกลาง
ทำตัวให้ชัดเจนนะครับว่าอย่าเลือกปฏิบัติ
สวัสดีครับทุกคน